เอามาต่อกันที่สาวสวยนุ่งสั้นอย่างลูกทุ่งคนนี้กันบ้างนะคะ

นึกภาพมาว่าจะต้องแบบมาสั้นโป๊เซ็กซี่เปรี้ยวหน่อย
แต่มาคราวนี้เขาบอกว่าขอมาแบบลุคใหม่
แต่ว่าจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปติดตามข่าวนี้

บอกเลยว่าจะไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไป

เอามาฝากแฟนหนังไทยกันกับผลงานล่าสุด
ของผู้กำกับสุดแนวค่ะต้อมยุทธเลิศ
ที่ขอเสิร์ฟความฮาส่งท้ายปี
ภาพยนตร์เรื่องดอกฟ้ากับหมาแจ๊ดค่ะ
ซึ่งเป็นการโคจรมาเจอกันครั้งแรกของ
ตลกดังแจ๊ดชวนชื่นกับนักร้องลูกทุ่งสาวสุดฮอตใบเตยอาสยามที่มาประเดิมเล่น
หนังเป็นครั้งแรกด้วยนะคะเรื่องนี้เขาบอกการันตีความฮากันแล้วอย่างพี่แจ๊ดเองยังมีอีกหนึ่งคนอีก

ก็ขอเป็นตัวแทนนักแสดงมาชวนแฟนไทยรัฐทีวี
ให้ไปร่วมชมแล้วก็พิสูจน์ความฮา

ที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง

ว่าหนังเรื่องนี้นอกจากจะสร้างเสียงฮาแล้ว

สไตล์ของพี่ต้อมเขาล่ะค่ะ
เรื่องนี้ก็เป็น comedy

ก็เป็นหนังโดยพระนครฟิล์มนะคะ

ก็จะมีความ แปลกในเรื่องของการย้อนเวลา
นะไปกลับไปแก้ไขสิ่งต่างๆนะของตัวเอง
ก็ไม่มีความ สั้นเสมอหูอยู่ใน เรื่องเลย กูว่ายุ่งเหยิง
ก็จะเป็นอีก คนเป็น นางเอกที่ ที่เริ่มต้นตั้งแต่ เด็ก ถ้ามึงชกชนะ กูจะยอมหลีกทางให้มึง

เป็นหนังย้อนเวลาย้อนกลับไปแก้ไขอดีตที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ค่อนข้างไม่เหลือตัวตนเลยสักคน ในเรื่อง
ของงานศิลปะในเรื่องนี้จะได้จะได้จะได้ดูเพราะเป็นหนังพี่ต้อมนะฮะมันจะไม่ได้มีแค่มุกตลกก็จะเน้นภาพสวยด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างนะฮะ ก็ไปดูแล้วกันนะคะว่า
ที่มาพร้อมความฮาน้ำตาเล็ดแบบนี้จะกลับไปแก้ไขยังไงได้บ้าง
กับสาวใบเตยแล้วก็พี่โจ๊กโซคู
รวมไปถึงพี่แจ๊ดชวนชื่นนะคะกับดอกฟ้ากับหมาแจ๊สนั่นเอง
ถูกต้องแล้วค่ะคุณผู้ชมคือต้องบอกว่า
เรื่องนี้เนี่ยใบเตยประเดิมงานภาพยนตร์เป็นเรื่องแรก
ดูสิว่าเธอวางไมค์แล้วมาผันตัวเองเป็นนักแสดงแบบเต็มตัวในครั้งนี้เนี่ย

สามสิบ พฤศจิกายนนี้ไปพิสูจน์ความฮากันได้ในโรงภาพยนตร์ค่ะ